คุณผู้ชมคะภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงนะคะ
หนึ่งในนั้นที่คือทำตลอดอย่างต่อเนื่องเลยก็คือการสูบน้ำ
พร่องน้ำออกมาเพื่อให้ระดับน้ำลดลงให้ได้มากที่สุดนะคะ
ทีนี้ก็มีพื้นที่ของชาวนาที่เขาต้องรองรับน้ำ
เราก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินชดเชย

แต่คุณผู้ชมคะชาวนากลุ่มนี้เขาบอกว่า
เขาไม่อยากจะรับเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ
เพราะว่าเขาอยากจะช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
ให้ออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้ชีวิตคนสำคัญกว่า
พืชสวนไร่นาสามารถปลูกใหม่ได้ค่ะ

ภารกิจสำคัญก็คือการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวง
ทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชม

เพื่อเป็นค่าชดเชยชาวบ้านในจุดที่น้ำท่วม

แจ้งไปที่นายเศรษฐวุฒิปัญญาคำ
ผู้ใหญ่บ้านหนองอ้อตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็ให้ไปสำรวจเลยว่ามีพื้นที่ไหน
มีชาวนาคนไหนได้รับผลกระทบบ้าง
เศรษฐวุฒิบอกว่าแจ้งเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านทราบแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าชาวบ้านบอกเลยว่า

เพราะว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนัก

ประเมินแล้วเนี่ยผลกระทบสามร้อยไร่นะคะ
แต่พอน้ำลดระดับลงก็ได้ออกสำรวจ
พร้อมกับเกษตรกรอำเภอมีชาวบ้านสิบเก้ารายค่ะ

ในจำนวนนั้นเนี่ยก็มีสี่รายขอค่าชดเชย

รายที่เหลือบอกว่าไม่ขอค่าชดเชยก็ได้ค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตคนทั้งสิบสามชีวิตมีความสำคัญ
ส่วนพืชต้นข้าวปลูกแทนได้ไม่ขอรับค่าชดเชยใดนะคะ